อกจากจะหล่อแล้วยังเซ็กซี่อีกด้วยนะคะ
ล่าสุดความเซ็กซี่นี้ก็ทำให้เกิดกระแสดราม่าขึ้นอีกแล้ว

เธอบอกเลยว่าไม่มีการสารต่อ
ความสัมพันธ์หลังจบงานอย่างแน่นอน
แล้วก็ไม่มีการคุยนอกรอบอย่างแน่นอน

เกาะกระแสพี่หมื่นโป๊ปดังหรือเปล่าส่วนตัวแล้ว
พิงกี้เขาก็ชื่นชมพี่หมื่นเหมือนกันว่าเป็นพระเอกในดวงใจจ้า
พี่โป๊ปก็คือขวัญใจทุกคนนะคะหนูเป็นแฟนคลับ

ไหมครับกับพี่โป๊ป ไม่มีเลยค่ะพี่โป๊ปคือแบบพระเอก
ไม่มีถ้ามันเป็นเรื่องจริงถึงจะถูกต้องไหมคะ
แต่มันไม่ใช่เรื่องจริงก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้อยู่แล้ว
ไม่ใช่เรื่องจริงก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้อยู่แล้วนะคะ
ส่วนเรื่องผลงานของสาวพิงกี้อดใจรอหน่อยเธอบอกว่า
มีโอกาสได้เป็นทั้งผู้จัดและนักแสดงกับบ้านหลังใหม่
รับประกันเลยว่าจะทำให้ปังเทียบชั้นฮอลลีวูด
เพราะได้ทีมงานมืออาชีพมาร่วมงานด้วยค่ะ

สาวิกาตอนนี้เนี่ยเธอก็กลับมาโลดแล่นในวงการบันเทิงอีกครั้ง
ออกงานอีเวนต์แทบจะทุกวันที่สำคัญ
กำลังจะมีผลงานละครให้แฟนชาวไทยได้ติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะทุกวันนี้ก่อนนอนดิฉันก็รอรอทุกวันเลย

ตอนนี้ดิฉันว่าส่งไปหาเขาก็ไม่ได้แล้วด้วย
คนรอก็รอส่งมาสิไม่บอกใครด้วยเอาสิ